มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนที่สุพรรณบุรีนะครับ

วีออสสีขาวก็หักหลบพุ่งไปนั่นฮะ

ถ้าจะบอกว่าไม่เห็นจะได้ไหม เขาอ้างว่าเขา

ถ้าคุณจะบอกว่าคุณไม่เห็นว่ามีรถวิ่งมาเลนตรงนู้นเนี่ย
อันนี้มันก็ยังต้อง

ขับมาที่ถนนสายมาลัยแมน
พื้นที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

บาดเจ็บอีกสี่คน
ในผู้เสียชีวิตสามคนเป็นเด็กอายุหกขวบนะฮะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมากันเจ็ดคน

มาถึงที่เกิดเหตุเป็นช่วงทางกลับรถ

แล้วควบคุมรถไม่อยู่จนเสียหลัก

หลังเกิดเหตุคู่กรณีขับหนีไปเลย

ไปทำบุญที่วัดพระลอยจังหวัดสุพรรณบุรี

เดี๋ยวดูนะฮะเราทำกราฟิกให้ท่านเห็นชัด

ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลดอนโพทอง

กินเลนไปนู่นนะฮะ ช่องที่สามริมซ้ายสุดอะ ทันใดนั้นมีรถเก่งวีออสที่ขับมา ต้องหักหลบ เพราะว่า
ไปถึงเลนเขาแล้วก็ไปชนกับต้นไม้ข้างทางอย่างจัง
ก็ขับหนีไปเลยนะฮะ

เนี่ยล่าสุดคุณผู้ชม
คันนี้มามอบตัวแล้วนะคะ

นายมนตรีแข็งเขตการ
อายุสี่สิบห้าปีค่ะ

แล้วก็เนี่ยยกมือไหว้อย่างที่เห็นเนี่ยก็ไหว้ขอโทษ บอกว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่ง ครับ
ที่ทำไป ยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
กรณีที่มีผู้เสียชีวิตด้วย

ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่า
แล้วทำไมเวลากลับรถเนี่ย

ทำไมต้องกลับรถโอ้โหข้ามไปสามเลนอย่างนั้นเนี่ย

แต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพิ่งมาวันนี้คุณเขียนมาสอน
มันตรวจอะไรก็ไม่เจอแล้วเนี่ย ค่ะ ไม่ได้ติดตามไปที่บ้านที่อะไรก็ขับรถเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเอง เนี่ยค่ะ

ไปตั้งหลักก่อนเขาอ้างแบบนี้นะ

ของหัวหน้าศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงชวาก

ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปอำเภอสามพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มาเกิดเหตุเนี้ย เนี่ยค่ะ ใช่ ตกใจไปตั้งหลัก
บอกว่าไปตั้งหลักก่อนแล้วก็อ้างว่าคือไม่รู้ว่าไปปาดหน้ารถคันอื่น แต่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
ทีนี้ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตนะคะ นายลำไยภูลคล้ายวงอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นญาติของผู้เสียชีวิตก็ออกมาบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่ามีเด็กอะเด็กเสียชีวิตด้วยแล้วก็คนยังวัยหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยอะค่ะ แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนดี ครับ
ไม่กินเหล่าไม่สูบบุรีไม่เที่ยวไม่อะไรส่วนใหญ่ก็ไปทำบุญกันแล้วก็จังหวะที่เกิดอุบัติเหตุก็คือ กลับจากทำบุญด้วยอะค่ะ
เนี่ยญาติก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดของแต่ละคนนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความวันนี้ญาติก็ไปที่โรงพักเพื่อให้ปากคำกับตำรวจ
ก็พอรู้ว่าคนขับปาเจโร่มามอบตัวแต่ไม่ทันได้เจอก็เนี่ย
เพราะทางคนขับปาเจโร่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบทุกอย่างรวมไปถึงเยียวยาทุกอย่างอะนะ
ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวทางคนขับรถปาเจโร่คันนี้เขาจะติดต่อกลับมา ครับ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บภายหลัง อืม อ่า
สักครู่เป็นภาพที่ไปทำบุญกันนะใช่ค่ะก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทวิเชียนธนอมนะครับซึ่งเป็นสารวัตรสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรี
บอกว่าหลังจากสอบสวนผู้ต้องหาแล้วเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส รวมทั้งข้อหาขับรถหลบหนี
โดยไม่หยุดช่วยผู้บาดเจ็บด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้ว
เพราะว่าถือว่าผู้ต้องหามามอบตัวนะครับแล้วก็มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
ส่วนจะแจ้งข้อหาอื่นใดเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายมนตรีสารภาพตามข้อกล่าวหาแล้วก็กล่าวขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะดำเนินคดีต่อไปนะฮะพร้อมกับสอบเพิ่มด้วยเพื่อดูพยานหลักฐานเพิ่ม

กล่าวขวัญกันว่าเป็นจุดกลับรถมร

กลับรถแล้วไม่ยอมตีวงแคบเนี่ยมันล้ำไปแล้วเขาทางตรงเข้ามา
พอใช้ความเร็วแล้วหักหลบแบบนี้ ลำบาก
ใช่คนขับรถปาเจโร่ก็บอกว่าไม่ทันระวัง
ก็เลยไม่ทันเห็นไม่รู้ว่าไปปาดหน้ารถคันอื่นอะไรแบบนี้